วันนี้สิบสองนะคะ สิบสองแล้วนะครับ

แรกคิดว่าคิดว่าเป็นกล่องดูอีกทีเป็นเต่าสีทองสุดแปลก
กระดองคล้ายพระสมเด็จแต่ได้เลขเด็ดสองสามตัว
นี่ดูคนเขียนสคริปต์มาเป็นแรปเลยนะฮะ

มีชาวบ้านครับพบเต่าหับสีทอง
ตั้งแต่หัวกระดองแล้วก็เท้าทั้งสี่ข้างครับนี่
เวลาเห็นแบบอย่างนี้เราจะคิดถึงพี่มด
ที่ขายปรากฏว่า นี่เองจี้เธอ

ไปปรากฏว่าพ่อค้าแม่ขายบอกว่าไหนคุณพ่อดำไหนมาดูสิมันมีตรงไหน
ไม่กล้าอีกเลยพี่มดบอก
ดูดูหัวเขาก็เป็นสีทองจริงนะแล้วก็กระดองก็สีทองจริงอันนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ
เขาบอกว่าลำตัวยาวประมาณสามสิบเซนติเมตรจึงเดินทางไปตรวจสอบ
ข้อเท็จจริงครับโดยพบกับนายสมโพธิวังมะนาวชาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ
เป็นคนนำเต่าสีทองออกมาให้เชยชมกัน
โดยนายสมโพธิเปิดเผยว่าเมื่อช่วงเช้านี่ฮะ
วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาขณะที่น้าชายของตนเนี่ยกำลังจะขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ออกไปทำธุระสายตาของตนก็เหลือไปเห็นอะไรบางอย่างอยู่บนพื้นบริเวณหน้าบ้าน
แรกเนี่ยคิดว่าเป็นกล่องกระดาษฮะ

ตั้งใจเดินเข้าไปเก็บให้พ้นทางครับ
กระทั่งเมื่อเข้าไปใกล้จึงเห็นว่าเป็นเต่าที่มีความแปลกคือ
มีสีทองทั้งตัวน้าชายจึงนำมาฝากให้ตนเนี่ยช่วยดูแลนะครับ
จากนั้นเนี่ยเมื่อตนรับมาเลี้ยงเนี่ยพบว่าเต่ามีความสมบูรณ์แข็งแรงไม่มีบาดแผล

เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมที่ดูเวลานี้
ตอนที่พลิกใต้ท้องมาถ่ายรูป
แล้วก็จินตนาการกันนะครับ
นะฮะจินตนาการ สำคัญ มากกว่าความ รู้ นะครับ ดู ยาก มาก เลยอะ
แล้วเขาบอกว่ามีลักษณะเป็นเต่าหับบนครับ
รวมไปถึงสังเกตเห็นความพิเศษเพิ่มเติม

มีสัญลักษณ์เป็นรูปหัวใจสีดำ

มีสัญลักษณ์เป็นรูปหัวใจสีดำทางด้านบนนะครับ

ด้านซ้ายมีรูปสามเหลี่ยมสีดำ

พระสมเด็จไปยังไงก่อน อ่านะฮะนี่

นี่ไงนี่สามเหลี่ยมสีทองนี่

ถ้าตอนคุณผู้ชมอยู่ทางด้าน
ด้านขวามือของคุณผู้ชมนะแต่ทางด้านซ้ายของเขา

เป็นรูปพระสมเด็จมีสามเหลี่ยมเห็นไหม

แต่นี่คือทรงเขาขนาดประมาณนี้

ตรงนี้นะครับผมส่วนใต้ท้องเขาบอกว่า

แล้วเชื่อว่าเต่าสีทองตัวนี้เป็นเต่ามงคลครับคุณผู้ชม

และเจ็ดสี่หนึ่งครับ มายังไงอะ
นั่นสิ หนึ่งกับสี่มายังไงเหรอคะ

บางทีก็แบบทึ่งในศาสตร์การคำนวณตัวเลขออกมาเหมือนกัน

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย